ไปนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องของการอวสารการซ่อนเงินเมียหรือเปล่า

ตังค์เสียหายเลยเอาไปดูค่ะ
กูไม่กล้าจับ กูอยากแหย่ง นี่ใบ

ลูกหนูตัวแดงคนมองน่ารักก็น่ารักอะแหละ
ทั้งหมดนี้อยู่ที่ท้ายรถเก่งคันหนึ่งนะคะแล้วเขาขับไปที่อู่รถแห่งหนึ่งอะ
แล้วพนักงานก็เปิดปุ๊บตกใจเลยเพราะว่าท้ายรถที่เก็บยางอะไหล่เนี่ย
มีลูกหนูที่เพิ่งเกิดใหม่เนี่ยหลายตัว มีแมสมีขยะกองอยู่เต็มไปหมด
ขยะมันเยอะจังเลย ใช่และที่สำคัญที่ที่โชว์อยู่เนี่ยค่ะ
เป็นแบงค์เป็นเงินทั้งแบงค์ยี่สิบทั้งแบงค์ร้อยเนี่ย
เต็มไปหมดเลยถูกหนูแทะด้วยก็เลยเอ๊ะ
พนักงานสงสัยว่าซ่อนเงินเมียไว้หรือเปล่าสรุป แง่ล่ะ
สรุปเจ้าตัวบอกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หนูไปคาบมาจากหน้ารถ ใช่เหรอ

อ่าค่ะ